ของเบนกับน้องปิงปองอยู่หรือเปล่าคุณผู้ชมคือตอนนี้
เนี่ยสิ่งที่เรารายงานไปคือเสียชีวิตทั้งคู่
จะพบศพน้องปิงปองไปแล้วก็นายชัยวัฒน์เป็นผู้
ก่อเหตุที่ยอมรับว่าทำร้ายเบนจริงจนเบนเนี่ยเสียชีวิต
ค่ะ แต่คุณผู้ชมฮะ คือมีคลิปล่าสุดออกมา อาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มบุคคลที่เป็นผู้ชาย สามสี่ คนนี้ก็เป็นได้ครับ คลิปอะไร หรอ

ถ้าเกิดนับเห็นในคลิปสามคนใช่ป่ะแล้วก็มีคนถ่ายคลิปอีกคนนึง
จะสี่ แล้วเสียงกันบังได้เลยนะ ใช่แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยมีชื่อปิงปองผมมาด้วยนะ แล้วบอกถ้า
ฆ่า ให้ไปฆ่าหลังหน่วย แล้วคนในกลุ่มก็ถามด้วยว่าให้ไปรับปิงปองที่ไหน

หลายจุดมันจะไปเชื่อมโยงกับคดีของเบนและปิงปองนะสิ
คลิปนี้โพสต์ไว้ช่วง เก้าถึงสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
เป็นช่วงที่พบศพเบนครับ

ที่พบไปแล้วสามวันคือตอนนั้นน่ะพบวันที่เจ็ดพฤษภา

แล้วก็เป็นช่วงก่อนที่จะพบศพน้องปิงปอง สามวัน ใช่
เพราะว่านี่คือลงไว้ช่วงวันที่เก้าวันที่สิบใช่ไหม

ตำรวจไปเค้นสอบชัยวัฒน์หรือวัดผู้ต้องหา

จนวัดยอมเปิดปากว่ามีคนอีกกลุ่ม
ลงมือฆ่าน้องปิงปองแล้วเอาศพไปทิ้ง
ถ้าเกิดว่าชัยวัดพูดแบบนี้มันก็จะไปโยงกับกลุ่มนี้ไง

แล้วศพของน้องปิงปองโดนตีด้วยของแข็งที่ไทยทอย

ตอนที่พบศพก็คือสภาพศพก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด วัน
ตั้งแต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบศพ
ส่วนที่บ้านของคุณตาน้องปิงปองในอำเภอศพปราบ
เมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมเขากำลังจัดเตรียมสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพน้องปิงปองครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการชนสูตรร่างที่จังหวัดเชียงใหม่
อันนี้คุณตานะคุณตาของน้องปิงปองตาจรูนยืนยันว่าวันที่น้องปิงปองซ้อนมอเตอร์ไซค์เบนออกไปเนี่ย
ปิงปองใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นสีกากีครับ
นี่ฮะเป็นภาพที่มอเตอร์ไซค์ของเบนขี่ออกไป
แล้วก็มีปิงปองซ้อนท้ายไปด้วย
เป็นคนละชุดกับตอนที่พบศพปิงปองนะ
แล้วน้องปิงปองเนี่ยอันนี้ที่คุณตาจรูนแกบอกนะ
บอกปิงปองไม่ชอบสีชมพู
แล้วกางเกงที่ใส่ ตอนที่ใส่ไปรอบที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์เบนไปมันสั้น มากกว่านั้น อ่าอ่า
จึงเชื่อว่าปิงปองอาจจะเสียชีวิต
หลังจากเบนเสียชีวิตไป หนึ่งถึงสอง วันครับ
และคนที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าน้องปิงปอง
น่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนอันนี้ความเชื่อของคุณตาจรูนเขา
แล้วน้องปิงปองได้มีการมาเข้าฝันหรืออะไรตาจรูนบ้างหรือเปล่า
จรูนบอกตัวเองก็ไม่ได้เจออะไรเลยนะไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไร
แต่ว่าแม่ของน้องปิงปองบอกว่าช่วงสักหนึ่งทุ่มวันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ระหว่างที่แม่น้องปิงปองกำลังทานข้าวอยู่เนี่ย
เหมือนกับว่าปิงปองมาตบที่หลังแม่ จนแม่สำลักข้าวเลยครับ
มันก็เลยเป็นความเชื่อส่วนตัวว่าเออาจจะเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่าครับ
ลองฟังตาจรูนซึ่งเป็นคุณตาของน้องปิงปองหน่อยครับ ตบหลังตอนไอ้ข้าวแค้นข้าวมันแค้นแค้นไปเลย เออสำลักข้าวกันแต่คุณแม่ เขาพูดเนาะ เออ เออเขาหยอกหยอกเขาแต่คือว่าถึงเขาจะตายแต่มันยังอยู่ในใจเสมอว่าเหมือนไม่ตายอะไรแบบนี้ อ๋อสำลักข้าว อ๋อ อ๋อว่าปิงปองมาเงี้ยเหรอมาหยอกเขาเงี้ยเหรอ ไปคนละชุด
ตัดสลับมาดูบรรยากาศงานบำเพ็ญกุศลศพของเบนครับหนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษ
เมื่อคืนนี้ก็เป็นการสวดคืนสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม
แล้ววันนี้ครับจะมีการเคลื่อนร่างของน้องเบนเนี่ยไปชาปนกิจที่สุสานในบ้านครับ ค่ะ